กวนกีฬา
กวนกีฬาวันนี้ตามติดนักฟุตบอลทีมชาติไทย

อยากรู้จังเลยว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
และแอบส่องนักวอเล่บอลชายในเอเชีย
คนไหนหล่อบอกต่อด้วยนะ
แล้วไปหันศากันต่อกับลีลาของกองเชียร์

ก็ได้เวลารื่นเริงคำกระจาย
กับสามพิธีกรของเรากันแล้ว

เจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับทุกวันเสาร์สิบเอ็ดโมงครึ่ง

เป็นรายการแบบสปอร์ตบันเทิงรื่นเริงขำกระจายสไตล์เมาส์มันกวนค่ะแม่

วันนี้ผมบอกเลยผมมาตัวแบบว่ามีสาระแน่นอน
เพราะผมได้เลขเด็ดจากเจ้าแม่บุญแฟม

อืมอืม นี่มันต้องอย่างนี้ไง

ไม่ถึงกล้องไงใครเห็นสุดตัวแล้วไง

ผมเนี่ยตัวเท่าหลักกิโลสูงกว่าหลักกิโลนิดเดียว

เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม ถ้าใครอยากรวยผมบอกวิธีหนึ่งฮะ

ประมาณ ห้าถึง ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วนะครับ อ่า

เก่งกีฬาที่เล่นจำนวนน้อย

กอล์ฟ แบดมินตัน
แบดมินตันอะไรก็แล้วแต่ที่เล่นคนเดียว

อย่างเช่นนักกีฬาพาราลิมปิกเรา
บ็อกเซียประเภททีมสุดยอดนะ
ฟุตบอล เออเออเออ เราไปเมาส์กันในช่วงนี้เลยไหม ไปกันเลยค่ะกับ ดีฮะ
อืมอืมอืม
ช่วงนี้ครับหยอกเย้าเมาส์แซวเรามาคุยกันสองเรื่อง นักฟุตบอลชาย กับนักวอลเลย์บอลชาย ครับ
ครับผมนักฟุตบอลของเราเนี่ยนะฮะ คือผมว่ายุคนี้สมัยนี้นอกจากนอกจากเรื่องของความสามารถเทคนิคแรงต่างที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย
คือเขาไม่ได้แค่แข็งแกร่งเรื่องของร่างกายนะหน้าตา เขาก็แข็งแกร่งด้วยนะ อืม โอ้โห นี่ไปความหล่ออีกแล้ว ไอ้นี่ไอ้นี่หน้าออกนะเราหน้าออกเนี่ยคิ้วจะเป็นสะพานพระรามแปดอยู่แล้วเนี่ย มัน โค้งแล้ว เออ ฟันออกด้วย ไม่ น่าออกอย่าง เดียวนะ ฟันออกด้วย ไป คืออยากให้เริ่มดูตั้งแต่เขามารายงานตัวเลย

นะฮะเพราะว่าพอไปฟิตซ้อมร่างกายมาแล้วเรียกรวมพลนะฮะ
บรรยากาศการรายงานตัวจะเป็นยังไง
ปกติเวลาดูข่าวอย่างนี้เราก็จะเห็นแค่แบบตอนที่เขานั่ง
พี่ซิโก้พูดใช่ป่ะไปดูเบื้องหลังกันดีกว่า

โอ้ใครบ้าง อุ๊ยเมื่อกี้อะไรนะ นี่ โอ้นี่กำลังเล่นอ้าวพอพี่ซิโก้มาเป็นไงฮะ นักเรียนเลย กวินกวิน
ยังคุย ยังยังคุยอยู่นะฮะเมซี่เจก็โดนโอ้โหแกล้งตลอดเลยนะฮะแฟนสวย
คือตอนนี้ดูจากโค้ชซิโก้ก็ยังปล่อยอยู่เพราะว่ายังไม่เริ่ม
ยังไม่เริ่มงานก็ยังคุยเล่นอยู่พอขึ้นเริ่มงานปุ๊บ

เป็นที่สนใจเป็นที่โดนแกล้งตลอดเลย

ต้องแอบ แอบแอบแกล้ง อยู่ เออ

โอ้ยดีฮะ

ขวาข้างขวาเห็นป่ะโลโล่อะ

ชะปุย หล่อมาก ชะปุย เท่เลย น่ารัก

ผม เต็มที่เลยครับตอนนี้มาอีกที่หนึ่งกีฬาที่ผมอยากให้ดูมาก สู้
ผมแบบว่าคัดมาเลยอะคัดแบบว่าหล่อๆแต่ละชาติมาเลย

ผมชอบทรงนักกีฬานะครับโดยเฉพาะวอลเล่เขาจะสูงใหญ่ไงไหล่กว้างรูปร่างดีเลย
ผมถึงคัดมาให้นะครับสี่ชาติด้วยกันนะครับมาดูว่ามีใครกันบ้างมาเลยครับ
สาวเล็งนี่นะฮะนี่คนแรกคือมิชทัสลี่นะฮะ
หมายเลข ยี่สิบสาม ออสเตรเลียดู พริ้ว ยิ้มเป็นไงแหมทรงผมพริ้วไหว ดูดี ครับ
อยากจะเอาเอานิ้วไปจิกหนวดให้มันหลุดเหลือเกิน
ดูฮะตามโคเซ็ตด้วยเนี่ยรับได้เก่งอีกนะครับโอ้โหดู ดูนี่ไง under ขึ้นไปนี่เป็น
ทีมรับก็ดีนะฮะเล่นขึ้นตบก็สวยงาม ไม่มีอะไรจะพูดเลยอะ
และสูงใหญ่กว่าเพื่อน สูงเท่าไหร่ประมาณประมาณสองเมตรได้ไหม
ผมว่านี่อาจจะมีร้อยเก้าสิบขึ้นร้อยเก้าสิบขึ้นนะฮะ
ยืนกับพิชชี่กำลังดีเลยพิชชี่ใส่ส้นสูงดูเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
ยืนปั๊บเท่าเหล่านมเขาอะ
ก็พิชชี่ใส่ส้นสูงไงผู้หญิงก็ต้องคิดดูดิถ้าให้พิชชี่ใส่ส้นสูงเดินกับพี่หอยอะ
เออก็เหมือนเดินกับหมาปักทุกตัวเหมือนกัน
อันนี้หาหาไม่ยากหาไม่ง่าย ใช้คำว่าพันเลยนะฮะ

อันนี้เอาใจสาวเลยครับ
ของเราโจแจซุงครับหมายเลขสิบเอ็ด

เขาชอบตี ตี โอป ป้านะฮะดูกล้ามแขนซะก่อน ดูยิ้ม ดูยิ้มยัง ไง นี่ นะ เห็นไหมเออ นะเขาจะ แบบว่า ผมว่าสาวๆเราน่าจะชอบนะฮะ โอ้กัปตันยู ดู ดูทรง ผมดิไอ้ น่ารักก็ไปเป็น ดารา ได้เลยเนี่ย โอ้ ย

มีครับชาติที่สามมาเลยครับ

นี่นี่ที่กำลังเสิร์ฟนี่เสิร์ฟโอ้โห นี่แค่ซ้อมนี่แค่

กิตตินนท์นามขุนทศนะเข้ม
เข้มแบบไทยเลยฮะดูครับ ผมเขาเป๊ะ

นี่ก็เป็นคมเข้มแบบไทย

รอ คนนี้ เกาหลีใต้ โซแจซุงนี่แกหน้า แดงทำไมเนี่ย

เพราะอะไรเหตุผลก่อน น่ารักออก

สี่สี่สี่สี่ สามสิบ สอง สิบสองดาวเลยเหรอสี่สี่สี่นี่ เมื่อกี้เมื่อกี้จะให้เกาหลี

ขอพินิจหน้า กิตติศักดิ์เสนาหอย

เดี๋ยวนะ กิตติศักดิ์เสนาหอยสวมปก ไหนขอดูสิ
คอจากประเทศไทยกี่ดาวดีฮะ เอาไปร้อยเลย

ยังไงก็แล้วแต่สนุกสนานกับการเชียร์กีฬา

เอาล่ะแค่นี้พอนะ ค่ะแค่แค่นี้น้องก็ใจกระเจิงแล้วเนี่ย ครับผม คุณผู้ชมครับสำหรับ
ป่วนกันแล้ว จะไปในสนามหรือนอกสนามติดตามให้ได้
กับช่วงป่วนสนาม สักครู่ครับ

จะเป็นการสอนทริคของวอลเล่

ควรคิดออก